ห้องเช่าไม้คุณผู้ชม แล้วปรากฏว่าไฟไหม้ โอ้โฮ
คุณป้าน่ะไม่ได้อยู่ที่ห้องเช่านะเพราะว่าออกไปขายของ
พอมาเห็นสภาพแบบนี้ป้าร้องห่มร้องไห้ใหญ่เลยค่ะ
ขายของก็ไม่ได้ทำไฟมา
ไม่ห้องอีก ใจเย็นป้าใจเย็น
ดูสิขายของก็ไม่ได้ต้องมาเจอแบบนี้
แล้วเมื่อกี้เห็นไหมป้าน่ะกอดหมาที่ป้าเลี้ยงไว้อยู่

คุณป้าทองสายขุนหารค่ะอายุหกสิบสองปีแล้ว
พอป้าแกรู้ข่าวว่าบ้านห้องเช่าของตัวเองเนี่ยเกิดไฟไหม้เนี่ยนะ
อยู่ในซอยพระยามณฑาตราชศรีพิจิตร
อยู่ที่บางบอนเนี่ยนะคะ
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาตอนสายคุณผู้ชม
บ้านตรงนั้นเป็นลักษณะคุณผู้ชมนึกภาพนะเป็นบ้านไม้

ทีนี้พอไฟมันไหม้จากตู้เย็น
เครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องของคุณป้าเนี่ย

เจ้าหน้าที่ต้องไปดับไฟอยู่สักประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะคุณผู้ชม
ทีนี้พอดับไฟได้ก็คุยกับคุณป้าด้วย
ป้าก็เล่าให้ฟังว่าจริงเนี่ยห้องเช่าตรงนี้
ป้านะอยู่กับลูกสาวแล้วป้าก็เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเอาไว้
พอตอนเช้าเนี่ยป้าก็จะออกไปขายของ
แถวปากซอยบางขุนเทียนสิบนี่แหละลูกเอ้ย
ส่วนลูกป้าเนี่ยนะออกไปทำงานอยู่ที่โรงงาน
ไม่มีใครอยู่บ้านหรอกมีแต่หมาแมวนี่แหละที่อยู่บ้านที่เลี้ยงไว้
แล้วสาเหตุอะไรอะป้ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมไฟถึงไหม้
ป้าบอกว่าน่าจะมาจากสายไฟมันช็อตมั้ง
ไม่รู้เหมือนกันบ้านป้าเนี่ยมีแค่ตู้เย็นมีแค่ทีวี
ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรมากมายไม่ได้มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเยอะแยะ
ของขายไม่ได้ทรัพย์สินถูกไฟไหม้
แล้วหมาแมวที่เลี้ยงไว้อีกคุณผู้ชม
ออกไปตามหาเพราะป้าบอกว่าบางตัวเนี่ยมันหายไปไหนไม่รู้

แล้วคนเห็นภาพนั้นน่ะสงสาร
ป้าเดินออกตามหาหมาแมวที่ป้าเลี้ยงไว้
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่สอนอท่าข้าม
เดี๋ยวต้องสอบสวนหาสาเหตุการเกิดไฟไหม้อีกครั้งหนึ่งด้วย
เข้าไปดูในบ้านป้านี่ของทุกอย่างมันวอดหมดเลยนะคะ